ยังอยู่ที่เรื่องของรถยนต์นะครับ กลุ่มของรถยนต์อเนกประสงค์หรือว่ารถ เอส ยู วี นั้นเป็นกลุ่มรถยนต์ที่ยอดขายไม่ตกตามสภาวะทางเศรษฐกิจนะครับ
ณเวลานี้ครับทางด้านของค่ายรถยนต์อย่างมิซูบิชิมีการนำรถยนต์รุ่นใหม่ที่เรียกว่า Model Change นะครับ
มาให้กับสื่อมวลชนนั้นได้ร่วมทดสอบสมรรถนะของรถในเส้นทางกรุงเทพเลยครับ
ติดตามจากรายงานของคุณลินดาอุตมะครับ
ระยะทางกว่า ห้าร้อยยี่สิบ กิโลเมตร ที่มีทั้งทางเรียบ ขรุขระ ขึ้นลงภูเขา เป็นอีกหนึ่งบททดสอบสมรรถนะ Mitsubishi Pajero Sport
ซึ่งครั้งนี้ได้ใช้เส้นทางหลวงหมายเลขหนึ่งผ่านจังหวัดสระบุรี มุ่งหน้าเส้นทางหลวงหมายเลขสองนครราชสีมา
และเข้าทางหลวงหมายเลข สองศูนย์หนึ่ง ผ่านจังหวัดชัยภูมิเข้าสู่จังหวัดเลย
ในระหว่างการเดินทางเราก็ได้สัมผัสกับเบาะนั่งกระชับลำตัวแบบไม่อึดอัด ปรับไฟฟ้าได้ หก ทิศทาง
พวงมาลัย multifunction พร้อม paddle shift จอภาพยนตร์สำหรับผู้โดยสารตอนหลัง
และระบบเครื่องยนต์เชื่อมต่อมาให้ครบ
ส่วนระบบปรับอากาศอัตโนมัติแยกปรับอุณหภูมิซ้ายขวา
รวมถึงความนุ่มนวลของเครื่องยนต์และเกียร์แปดจังหวะ
เครื่องยนต์ถึงจะทำงาน ส่วนเสียงของเครื่องยนต์ค่อนข้างเงียบมากค่ะ
ผ่านมาแล้วครึ่งทางค่ะ เรามาถึงที่จังหวัดชัยภูมิกันแล้วค่ะ
ระยะทางจากกรุงเทพมาถึงที่นี่ก็ประมาณ สองร้อยห้าสิบห้า กิโลเมตรนะคะ
ดูได้จากมาตรวัดนะคะ ยังไม่ถึงครึ่งถังเลยค่ะ
อะเหลืออีกสามร้อยกิโลเมตรนะคะเราก็จะถึงจังหวัดเลยกันแล้วค่ะ
ช่วงขับผ่านเส้นทางคดเคี้ยวบนไหล่เขาช่วงล่างเกาะถนนได้ดี
แต่ถ้าเกิดขึ้นทางลาดชันก็มีอาการโยนบ้าง
ซึ่งอาจเกิดจากยางที่สูงและช่วงล่างที่เอาใจชีวิตคนเมืองมากขึ้น
แต่เรื่องของความปลอดภัยนะคะต้องยกให้กับเจ้าคันนี้
เพราะทันสมัยด้วยระบบเบรกอัตโนมัติ มีเซ็นเซอร์ตรวจจับระยะห่างกับรถคันข้างหน้า
และส่งสัญญาณเตือนเมื่อเข้าใกล้เกินไป
นอกจากนี้นะคะก็ยังมีไฟเตือนมุมอับสายตา ส่วนเวลาถอยหลังก็จะเห็นระบบประมวลผล
ผสมผสานกับความเป็นสปอร์ต ด้วยไฟหน้าแบบโปรเจคเตอร์พร้อมไฟซีนอน
กันชนหน้าได้รับการออกแบบใหม่ให้โค้งมน โป่งข้างซุ้มล้อหน้าและหลัง
เส้นสายของตัวรถที่ให้อารมณ์ของการขับเคลื่อนไปข้างหน้า
โดดเด่นด้วยระบบช่วยตัดกำลังเครื่องยนต์ ระบบไฟฟ้าเต็มคัน
และที่สำคัญนะคะ ประหยัดน้ำมันมากขึ้น
ลินดาอุตมะ ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน